ว่าผลพวงจากคดีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าก็มีการเตรียมดำเนินคดีกับคนที่โพสต์วิจารณ์หรือตั้งข้อสังเกตมาอีกแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ตลอดจนคนที่มีความเห็นแตกต่างในคดีนี้คนหนึ่งก็คนนี้แหละค่ะนะคะ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้
สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
ซึ่งวันนี้ออกมาโพสต์ข้อความ
บอกว่าคนเราผิดพลาดกันได้
ข้อแลกเปลี่ยนตนจะไม่เอาผิด
กับคณะพนักงานสอบสวนทุกคน
คนที่ทำงานมีโอกาสผิดพลาดกันได้ทุกคน
แต่การผิดพลาดครั้งนี้อาจเป็นสาระสำคัญแห่งคดี
มากก็ตามตนในฐานะผู้แทนของประชาชน
ขอให้พบตรมอบนโยบาย
ห้ามตำรวจทุกนายที่ทำคดีแตงโม
ห้ามดำเนินคดีกับผู้ที่ตั้งข้อสงสัย
แสดงความเห็นตั้งข้อสังเกต
ช่วยหาหลักฐานเกี่ยวกับคดีแตงโมทุกกรณี
เพราะทุกคนหวังดีอยากให้เกิดความยุติธรรมเท่าเทียม

เป็นที่ทราบกันว่านะคะสสเต้เนี่ยถ้าเราจำกันได้
ก็คือหนึ่งในบุคคลที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบคดี
จนได้หลักฐานกล้องวงจรปิดหลายจุด

ล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์แจ้งนะคะบอกว่า
พรุ่งนี้เตรียมลงเรือที่ท่าพิบูลสงคราม
เพื่อไปตามเหตุการณ์คดีแตงโมอีกครั้ง
แล้วก็มีที่จะไปก็คือสสเต้
แล้วก็นายอัจฉริยะแล้วก็ทนายกฤษณะ
ควงกันไปสามคนเลยค่ะ
ตอนภาคหนึ่งเนี่ยก็ตั้งใจทำงานนะนะ

ถ้าผิดพลาดโดยสุจริตก็คงไม่มีปัญหาอะไรถ
แต่ถ้าผิดพลาดโดยทุจริตเนี่ยก็จะมีปัญหาถูก

ที่เขาแสดงความคิดเห็นความห่วงใย
ตั้งข้อสังเกตช่วยหาพยานหลักฐานต่าง
ในการไขคดีน้องแตงโม

เราสามารถส่งข้อมูลเพิ่มให้พนักงานอัยการได้

เราถึงจะต้องหยุดแล้วก็ปล่อยไปตามหน้าที่ของท่านผู้พิพากษา อ่า

ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตล่าสุดแล้วร้อนแรงเลย
ก็คือที่เรื่องของใบพัดเรือ

เอาภาพข่าวจากสื่อในอังกฤษมาโพสต์
เพื่อเปรียบเทียบกับภาพที่ตำรวจเสนอในคลิปแถลงสรุปคดี

เพิ่มเติมเรื่องแผลจากใบพัดเรือด้วยนะคะ
สาเหตุที่แผลฉีกขาดแผลลึกแผลเรียงขนาน
เพราะว่าใบพัดเรือโดยปกติจะหมุนด้วยความเร็วสูง
ประมาณ สามพันสองร้อย รอบต่อนาที
ด้วยรอบหมุนที่มันสูงมากก็ทำให้เกิดแผลเฉือนบนร่างกายหลายครั้ง
ทำให้เกิดหลายแผลเรียงเส้นขนานกัน
เพราะว่ามันจะมีลักษณะแผลให้ดูรูปเปรียบเทียบได้
ทนายเดชาค่ะกิติวิทยานันท์ให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์
ผ่านทางสื่อช่องหนึ่งระบุถึงเรื่องบาดแผลนี่แหละค่ะ
บอกว่าการที่เจ้าหน้าที่ใช้ภาพอื่นในโซเชียลมาเปรียบเทียบ
เชื่อว่าเพื่ออธิบายให้ประชาชนเข้าใจเพราะมีข้อจำกัดทางกฎหมาย
เนื่องจากไม่สามารถเอาผลผ่าชนสูตรมาเผยแพร่ได้
ส่วนพยานหลักฐานที่ใช้พิสูจน์ความจริงและความผิดผู้ต้องหา
อยู่ในสำนวนหมดแล้วซึ่งไม่มีผลต่อรูปคดีแน่นอนค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นความคิดเห็นหลังจากที่ตำรวจแถลงในวันนี้ค่ะ